อีกหนึ่งอย่างที่คู่กันมาเลยกับเทศกาลตรุษจีนนั่นก็คือทองคำ
แม้ว่าช่วงนี้ราคาทองอาจจะดีดสูงขึ้นนิดนึง

ประชาชนยังคงเดินหน้าไปกันที่ร้านทองค่ะ
อุดหนุนจับจ่ายกันเยอะเลยนั่นเองนะคะ
แล้วก็ทางร้านทองเขาบอกมาด้วยปีนี้แหม
ยอดขายเพิ่มขึ้นเจ้าของร้านทองยิ้มร่ากันยกใหญ่ค่ะ
อย่างที่ร้านทองเยาวราช เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ในตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย

เจ้าของร้านบอกว่าตรุษจีนปีนี้โอ้โห
มันดีกว่าสามปีที่แล้วเยอะเลยค่ะ
มีลูกค้าเข้ามาจับจ่ายเลือกซื้อทองรูปภัณฑ์ไปแจกลูกหลาน
ญาติแล้วก็คนรักเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
แม้ว่าปีนี้อาจจะราคาทองคำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ตามค่ะ
โดยทองคำที่ขายได้มาก็จะเป็นน้ำหนักประมาณ หนึ่งถึงสอง สลึงนะฮะ
บางคนมาซื้อก็ซื้อหลักหนึ่งบาทก็มี
บาทก็มีเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่ญาติผู้ใหญ่เนี่ย
ซื้อไปเป็นแบบแตะเอียเป็นของขวัญให้ลูกหลานนั่นเองนะคะ

วันนี้ลองกลับบ้านไปดูคุณขวัญอาจจะมีใครเซอร์ไพรส์ทองคำ

ส่วนร้านทองท่าอุเทนค่ะถ้าข้างตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย
ลูกค้าเยอะเหมือนกันค่ะมาซื้อทองทั้งรูปภัณฑ์แล้วก็ทองคำแท่งคึกคักเลย
โดยราคาทองคำรูปภัณฑ์นะคะตรุษจีนปีนี้บาทละ สามหมื่น บาทค่ะ
แต่ก็ยังถูกกว่าตรุษจีนปีที่แล้วเขาบอกมาแบบนี้นะ
ทองคำแท่งที่ระลึกพร้อมคำอวยพรเป็นภาษาจีนอันนี้ก็ยอดนิยมขายดีเหมือนกัน
ขนาดครึ่งสลึงค่ะราคาชิ้นละ สามพันเก้าร้อย บาท
ขนาดหนึ่งสลึงราคาชิ้นละ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท
สลึงบ้างดีกว่าสองสลึงชิ้นละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
และขนาดหนึ่งกรัมชิ้นละ สองพันหนึ่งร้อย บาท
คุณผู้ชมก็ลองเลือกแล้วก็ลองเช็คดูว่าไหวประมาณไหน
จีนปีนี้มันจะกลับมาคึกคักที่สุดในรอบสามปี
เพราะเราเจอโควิดกันไปหลายปี
แล้วคนจีนเองก็จะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมาก
เบื้องต้นเขาประเมินเอาไว้ว่าประมาณสักสามแสนคน
เงินสะพัดไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านบาท

เมื่อคืนนี้ผมไป เยาวราช มา คนเยอะมากเพราะว่าชาวยุโรปก็มา เมื่อคืน ใช่ไหมคุณไป ใช่ไหม
แต่ชาวจีนอาจจะยังไม่ได้มากพอเพราะว่าเขาจะเริ่มหยุดการกดในวี
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปจะเริ่มบินเข้ามาแล้วเออสัปดาห์นี้แหละ
ตอนนี้คนไทยเนี่ยที่เยาวราชเยอะมากแล้วก็ชาวยุโรปก็มาเยอะเหมือนกันเออนะครับ